เอาล่ะคุณผู้ชมไปดูข่าวนี้ครับ

คลองเจ็ดปทุมธานีคนที่เขาโพสต์เป็นผู้เสียหายนะคือบอกจะไปฟิวเจอร์แล้วรถคันนั้นจะมาแทรกจะมาแทรกก็ไม่ให้เขาไปก็กดแต่แล้วก็เปิดกระจกด่าเขา
ผู้เสียหายจริงอุตส่าห์กลับรถหนีแล้วนะกลับ
รถหนีไปแล้วแล้วก็คิดว่าเออสงสัยเลิกลากันแล้วหรือจะกลับรถ

ปรากฏว่ายังอยู่
ยังอยู่ก็เลยเอาไอ้ที่ที่เห็นที่เอามาตีกระจกคือที่ล็อกพวงมาลัยครับ

ทีมข่าวไปคุยกับคุณปอนเป็นผู้เสียหายนะครับ
บอกผู้ก่อเหตุอายุสักหกสิบได้ถือตัวล็อกพวงมาลัยนะครับ
ฟาดกระจกเขาแตกเสียหายนะครับ
คือเขาบอกว่าทีแรกหนีแล้วอย่างที่ผมบอกนะฮะกลับรถหนีไปแล้ว

หลังเกิดเหตุเอาหลักฐานเป็นกล้องหน้ารถแล้วตัวล็อกพวงมาลัยที่ติดคากระจกอยู่เนี่ย
ก็ตำรวจออกหมายเรียกแล้วนะครับเห็นว่าเป็นตำรวจ
ขออภัยครับเป็นอดีตทหารเกษียณอายุราชการ
ยืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดลองฟังเสียงเขาหน่อยครับ
จังหวะนั้นมันโมโหมากที่เหมือนแบบเขาก็แกล้ง
คือผมรู้ว่าเขาแกล้งที่จะออกมาให้โดนรถอะ
มันน่าโมโหตรงที่ว่าเออผมแม่งเป็นคนรักรถมากเลยอะ
แต่คือแบบเออก็ไม่อยากให้รถเราเป็นอะไรก็เลยแบบ
ก็เลยด่าโมโหเพราะโมโหจริงเลยนั้น
เขาก็ขับแซงไปปุ๊บแล้วก็จอด แล้วเขาก็ลงมาเลย
แล้ววิ่งมาปุ๊บ ถือค้อนมาป๊าก
มันมันไม่เป็นค้อนครับมันเป็นเขาเรียกว่าที่ล็อกพวงมาลัยครับ
เขาก็แบบเหมือนแบบปล่อยเลยครับเหมือนแบบโยนนะครับมันฟาดแล้วก็ปุ๊บแล้วเขาก็วิ่งไปข้างหลังรถเลย นี่ถ้าใช้คาถาพี่นะ
มันนะจบไปแล้วอืม จริง คือถ้าแบบนิดเดียวอะสักห้าวินาที จบแล้ว จริงๆ ไม่ต้องทำ กระจกหน้ารถใหม่ด้วยเอายังไงใช้รถใช้ถนนร่วมกันถ้อยทีถ้อยอาศัยกันค่ะแต่อันนี้ เออ จบ แล้วครับ อืม